มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่หลายท่านก็ติดตามดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันอยู่นะคะ
กรณีสามีภรรยาเจ้าของร้านทุเรียนดังที่จังหวัดระยอง
สามีไปข่มขืนลูกจ้างแล้วภรรยาก็จับลูกจ้างมัดนะคะทำร้ายร่างกายกล้อนผมถ่ายคลิป
ลูกจ้างไปร้องสายใหม่ต้องรอดเพื่อที่จะให้ช่วยและล่าสุดเนี่ยนะคะ
สองสามีภรรยาก็มอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
วันนี้ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดระยองชุดสืบสวนภาคสองค่ะ
ชุดสืบจังหวัดระยองพิสูจน์หลักฐานนำหมายสารไปตรวจค้นร้านทุเรียน
ชื่อดังที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะไปเก็บหลักฐานนะคะ
ไปตรวจพื้นที่ที่เกิดเหตุในร้านและหลังร้านตรงสนามบาสเก็ตบอล
ก็ไปเจอพนักงานเฝ้าร้านอยู่ หกเจ็ด คนออกมารับหมายนะคะ
ขณะที่ตำรวจสภปลวกแดงเนี่ยไปขอหมายจับที่ศาลจังหวัดระยอง
นายดำเจ้าของร้านทุเรียนได้ติดต่อขอมอบตัวค่ะ
เมื่อเย็นวานนี้พร้อมกับลูกน้องอีกสองคนแจ้งว่าทราบข่าวจากรายการโทรทัศน์
โดยมีทนายความส่วนตัวพาเขามามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหา
เพื่อสู้คดีในชั้นศาลค่ะ
หลังสอบสวนเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในดำภรรยาและลูกจ้าง
ร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวร่วมกันทำอนาจารย์และร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ซึ่งในดำถูกแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามผู้ต้องหาทั้งหมดเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ไม่มีพฤติการหลบหนีจึงปล่อยตัวไปก่อน
หลังจากนั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ